เพราะว่าบ้านไม้บริมคลองมอนซุดตัวคุณ
โอ้โหเกือบจะพังถล่มลงไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
จะมีคนติดอยู่ภายในบ้านที่เกือบถล่มหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นบ้านนะฮะเลขที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ภายในซอยจรรย์สนิทวง๑๔
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งกลางดึกแล้วนะคุณนะ

ทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจนะครับ

สามหลังก็จากการตรวจสอบ
เพราะว่าโครงสร้างบ้านหลังแรกบริเวณชั้น๑
มีการซุดตัวจมลงไปในคลอง
ทำให้บ้านหลังที่สองถูกดึงไปด้วยคุณ
ถูกดึงไปจนเอียงตามไปแล้วนะฮะ
เพราะดีนะฮะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เพราะคนในบ้านวิ่งหนีออกมาได้ทันนะครับ
สอบถามคุณตาสุวรรณรอดเดชคุณตาอายุเจ็ดสิบแปดปีเจ้าของบ้าน
คุณตาบอกว่าบ้านทั้งสามเป็นของเครือญาติกันทั้งหมด

ก่อนเกิดเหตุนะฮะก็คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ขณะที่กำลังจะนอนพักผ่อนได้ยินเสียงไม้มันลั่น
คุณผู้ชมเสียงไม้ลั่นหลายครั้ง

ไม่ได้เอกใจถึงขนาดว่ามันจะพังหรือมันจะซุดนะครับ
เพราะเข้าใจว่าโครงสร้างไม้มันอาจจะมีการผูกไปตามการเวลา
แต่คิดไม่ถึงว่ามันจะซุดตัวลง
กระทั่งประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
บ้านหลังแรกที่คุณตากำลังนอนอยู่เริ่มซุดตัวลงไปในน้ำ
โชคดีที่คุณตาเองไหวตัวแล้วก็เดินหนีออกมาได้ทันนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเชื่อว่าตลิ่งมันถูกน้ำซ้อจนได้รับความเสียหาย
ทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักตัวบ้านได้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะต้องใช้ทุกวิธีในการทั้งช่วยคน
แล้วก็ต้องเหมือนดึงบ้านไว้นะฮะไปดูช่วงจังหวะกู้ภัยไปหน่อยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วนะฮะ

รวมถึงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุมชนไงคุณ
ก็มีบ้านริมคลองอีกหลายหลังนะฮะ
ก็ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่
พร้อมสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ
จะเข้าร่วมตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือ
รวมถึงดูแลประชาชนในพื้นที่กันต่อไปคุณดูสิ
ถ้ามันดึงมาหลังนึงนะมันจะดึงหลังสองหลังสาม
หลังสี่หลังห้าเพราะมันติดกันหมดเลยแบบนี้